คุณผู้ชมคนเราเดี๋ยวนี้นะอยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย
ขนาดอยู่บ้านยังไม่ปลอดภัยเลยเหรอผู้หญิงคนนึงที่ขอนแก่น
อยู่บ้านเธออายุหกสิบปีแล้วนะคะอยู่ในบ้านเลยนะ
กำลังจะไปอาบน้ำเข้านอนเพราะมันสามทุ่มแล้ว
อยู่อยู่มีผู้ชายแก้ผ้ามาจากไหนไม่รู้ อ่า
เข้ามาในบ้านจะข่มขืนเธอค่ะ จะข่มขืนเธอ จะข่มขืนเลยเหรอ
แต่โอ้โหเคราะห์ดีมากนะเธอสู้สุดใจแล้วตะโกนร้องให้คนช่วย
สุดท้ายนี่ที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมฮะ เพราะไม่ใส่อะไรเลยกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะ
แก้ผ้าวิ่งหนีจากบ้านนู้น วิ่งหนีจากบ้านที่จะข่มขืน
เพราะว่าพอเหยื่อตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
คนร้ายตกใจนี่ตะเลิศออกมาเนี่ยเห็นไหม
แก้ผ้าออกมาเลย ผ่านหน้าบ้านข้างแล้วเขาติดกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเจนเลยนะคะ อุ้ยอย่างงี้ก็รู้ว่าเป็นใครอะสิ
ต้องรู้ล่ะค่ะแต่เราต้องขออนุญาตแบบเซ็นเซอร์ส่วนที่ออกอากาศไม่ได้เนอะ
คือหน้าตาไม่ได้ส่งใส่มงใส่แมสคือชาวบ้านเห็นรู้อยู่แล้วเป็นใคร
รู้เลยเพราะตะเลิศออกมาแบบเปิดเปลือยตั้งแต่หน้าตายันร่างกายอะค่ะ
เนี่ยโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งที่บ้านโคกน้อยในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สภาพก็อย่างที่เห็นวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็หลบมาที่อีกหลังนึงที่เขาติดกล้องวงจรปิด
ได้คุยกับเจ้าของกล้องวงจรปิดที่จับภาพผู้ชายคนนี้ได้
เขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเธอบอกเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
จนตอนเช้าอะเพื่อนบ้านก็คือผู้เสียหายอะค่ะ
มาขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยโอ้โหเธอบอกตกใจเลยอะ
เห็นคนแก้ผ้าวิ่งผ่านหน้ากล้อง
แล้วตกใจมากที่มันเกิดเหตุที่บ้านติดกับบ้านเขา
เพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้เธอบอกเธอรู้จักเป็นคนนิสัยดี
ก็มีครอบครัวอยู่แล้วแต่วันนั้นอยู่คนเดียว
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนบ้านคนนี้เลย
ที่เห็น บ่คิดว่าคนกลุ่มคนเดียวกันแล้วว่า คนผู้นี้ก็บ่เคยบ่เคยมีเหตุการณ์
จังซี่นะ ปกติเราก็บ่เป็นคนดื้อจังซี่เด้น้อยทิดเนาะ หรือสิว่าอยู่ทางอื่นแต่ว่าอยู่บ้านบ่เคยมีเราบ่เคยได้ยิน เออ ตามตาม
ที่เห็นมา เขาไปดื้อทางอื่นเขากับบ่ฮู้แต่ว่าก็อยู่นำกันมาแต่น้อยเท่าใหญ่แต่ว่าเขา
ถามว่าแล้วหน้าคนก่อเหตุรู้จักไหม รู้จักเป็นเพื่อนบ้าน เออ ก็รู้กัน
อยู่แล้วคือใคร เป็นเพื่อนบ้านแล้วคนก่อเหตุนั้นน่ะ มีครอบ
ครัวแล้วด้วย แต่ยังมาก่อเหตุแบบนี้เขาบอกว่า มีครอบครัวแล้ว
เจอตอนกลางวันเขาก็เป็นคนนิสัยดีคนนึงแต่ตอนกลางคืนทำไม